ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

วันนี้วันอาทิตย์เจอกับผมชนะและคุณชิสา

หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็พูดแต่เรื่องของฝนฟ้าอากาศ
แน่นอนสัปดาห์นี้ก็ขอเริ่มต้นด้วยการฝากเตือนกันเนาะ
จะตกอีกไหมเนี่ยอาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี่ย
ตกต่อเนื่องยาวไปยาวไปบอกอย่างนี้ละกันเนาะ
ทั้งคนที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงกรุงเทพปริมณฑล
ภาคใต้ก็เจอเอาพูดง่ายทั่วประเทศไทย
เตรียมตัวไว้นะทำใจไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์เปิดหัวม้วนมา
แล้วส่วนใหญ่มันจะตกช่วงเย็นซะด้วยสิ
ช่วงเวลาคนกลับบ้านกลับจากที่ทำงานที่โรงเรียนนะ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เจอข่าวนี้ห้ามแชร์ห้ามส่งต่อนะครับ
เป็นเรื่องของการทำใบขับขี่ผ่านทางออนไลน์ที่มันไม่ถูกต้อง
ข้อมูลเป็นอย่างไรต้องติดตาม
งานนี้มาแปลกถึงขั้นบุกมาสุสานเพื่องัดโรงศพ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
สายมูสายธรรมะระวังนะ
วันทูบมันร้ายกว่าที่คุณคิดเพราะจะทำให้คุณเสี่ยงเป็นมะเร็งได้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันเลยใน
คู่กัดสะบัดข่าว
หลากหลายเรื่องราวว่ากันไปงั้นมาเริ่มที่ข่าวดีก่อน

เอ้ย ดีสิอยากได้เงินตรงนี้มาอุดหนุนเด็กตั้งนานแล้ว
ได้เฉพาะคนที่มีลูกอ่อนอายุไม่เกินหกปี
แต่คุณเลี้ยงเด็กโตแล้วอาจจะไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมามาฟังกันค่ะใคร
มีลูกเล็กแรกคลอดนะคะก็ต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะเพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดู
แรกเกิดผ่านทางแอปพลิเคชันได้แล้วนะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางให้ผู้ปกครองให้พ่อแม่เนี่ยเข้าถึงสิทธิ์แล้วก็บริการอย่างรวดเร็ว
รวมถึงประหยัดเวลาด้วยเพราะว่าจากเดิมเนี่ยนะคะอาจจะต้องไปรับเงินที่สำนักงานเขตอบตหรือเทศบาลเนาะ โอ้ใช่
โดยผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปที่ชื่อว่าเงินเด็ก

ถูกต้องค่ะก็แบ่งแยกให้ชัดเจนเลยนะโดยผู้ปกครองที่เข้าเกณฑ์รับสิทธิ์เนี่ยนะคะจะต้องเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
ต้องอาศัยอยู่กับเด็กแรกเกิดเป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อคนต่อปี แล้วก็เป็นเด็กแรกเกิดจนถึงอายุไม่เกินหกปี อ๋อ
เอาจริงสิทธิ์นี้หลายคนก็มีข้อสงสัยเยอะทำไงดีคุณชิสา
โทรถามเลยแล้วกันเนาะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็คือเป็นเบอร์ศูนย์ช่วยเหลือสังคมของพมโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะก็เป็นข่าวดีสำหรับใครที่มีลูกอ่อนนะคะ
แต่ว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเงินประกันสังคมคือเงินช่วยเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กเดือนละแปดร้อยขยับมาแล้วจากหกร้อย
แต่ว่าไม่ยอมเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สี่กันยามีไง
มีถึงสามล้านเจ็ดหมื่นคนยังไงล่ะทีเนี้ย
เหมือนหลุดจองอะคุณ ค่ะทางกระทรวงการคลังก็เลยเตรียมนำสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย โอ้มันหลุดอะ
มาให้ลงทะเบียนใหม่ยังไงติดตามให้ดีว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะคะ
งั้นมาดูข้อมูลกันหน่อยว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ
มียอดใช้จ่ายคนละครึ่งแล้ว สองหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท

จ่ายที่ร้านอาหารและเครื่องดื่ม เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
ร้านทั่วไป หกพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
ร้านทงฟ้า สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ใช้จ่ายก็หกร้อยห้าสิบสี่ล้านบาทโดยประมาณ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นนโยบายที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง
มาดูเรื่องนี้บ้างเป็นข่าวปลอมข่าวไม่จริง
ใครที่กำลังจะไปทำใบขับขี่
เขาบอกว่ามีข่าวปลอมมาบอกว่าทำใบขับขี่ออนไลน์

นี่ฮะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
เขาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
พบว่าไอ้ประเด็นข่าวดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จ
ที่บอกว่าเอ๊ะใครที่ยังไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อน
แล้วจะไปทำใบขับขี่ได้ง่าย
แค่ชั่วโมงเดียวผ่านทางออนไลน์ไม่จริง

สำหรับการขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิดเนี่ย

คือผู้รับใบอนุญาตขับรถ
ต้องดำเนินการด้วยตัวเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่ง

ทดสอบสมรรถภาพของร่างกายการอบรม
ทดสอบข้อเขียนทดสอบขับรถ
การถ่ายรูปเพื่อออกใบอนุญาตขับรถ
ทุกอย่างต้องทำเอง
เราสองคนผมและคุณชิสาก็ต้องไปทำเอง
ไปผ่านขั้นตอนมาแล้วแต่ว่ามีอย่างหนึ่ง
คือเราจองออนไลน์ได้จองคิวได้

จองที่จะเข้าไปทำใบขับขี่เนี่ยต้องทำออนไลน์นะ
ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เขาเริ่มเป็นออนไลน์แล้ว
นั่นก็คือการนั่งอบรม

เพราะตั้งแต่โควิดมาก็ต้องมีการปรับตัว
เราสามารถเรียนก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่ได้
ถูกนะคะเรียนไปก่อนเลยเขาจะมีแบบทดสอบด้วย

มีข่าวดีแล้วย้ำกันตรงนี้จริงก็เล่าไปแล้วแหละแต่เล่าอีกทีเพื่อคุณผู้ชมจะได้
เข้าใจและไม่ลืมนะครับว่าทางกรมการขนส่ง
เขาขยายเวลาให้บริการในการต่อใบอนุญาตขับใบอนุญาตขับขี่เนี่ยนอกเวลาในการทำการเนี่ยเพิ่มเป็นวันเสาร์
ก็คือในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้นะก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ในวันเสาร์ไปทำได้ด้วยนะ นั่นน่ะสิ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้คุณมานั่งติ๊กทำข้อสอบออนไลน์แบบนี้ที่ขนส่งนะ
ก็เป็นการประหยัดเวลาทุกอย่างเดี๋ยวก็ได้ใบขับขี่มา ใช่นะคะก็ต้องสะดวกรวดเร็วด้วยเหมือนกัน
มีคนเขาไปขอโชคจากสุสานเฮ้ยทำได้หรือเปล่าไปดูกัน กล้าหรือเปล่าคุณชนะ
ไปที่มูลนิธิสุสานไตรคุณธรรมตะบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
บุกเข้ามาเลยมางัดหลุมศพที่สามทับสี่

แต่หลุมที่สามทับสี่สิบเอ็ดข้างกันมีศพอยู่

ฝาโลงที่เป็นปูนซีเมนถูกเปิดออกมา
แล้วใกล้กันยังพบทูบและกระดาษม้วนเนี่ยค่ะ
เขียนเลขเอาไว้เพื่อขอด้วย
ไปถามเจ้าหน้าที่ดูแลสุสานก็คือนายเด่นธรรมโวหารนะ
เขาบอกว่ามีรถเก๋งสองคันวิ่งเข้ามา

มาทำอะไรครับมาขุดศพเหรอเออได้ยินดังนั้นก็ได้ยินเสียงปึ้ง

แล้วคนที่ขับรถเก่งมาสองคันเนี่ย
ก็ขับรถพุ่งออกไปเกือบจะชนพี่เขาเลยอะ

ใช่ค่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องปกติแล้วไง

เจ้าหน้าที่ดูแลสุสานก็เลยฝากไปบอกถึงคนที่ชอบการเสี่ยงโชค

เพราะหลุมศพมีปูนโบกอยู่อะ
คือถ้าคุณมางัดแงะก็ถือว่าผิดกฎหมายเป็นการบุกลุกอย่างหนึ่ง

แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะตรวจสอบดูว่าศพหายด้วยไหม
เออถ้าหายก็คงต้องแจ้งความเข้าสู่กระบวนการต่อไป
ก็ต้องส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปตอนกลางคืนดีไหม
เอ้ ยไปกลางวันแล้วกัน เนาะ ไม่เอา เออไป กลางวันไปกลางวัน
จ้าก็ไปเจอกับพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสุสานแล้วค่ะ
เขาก็บอกเหมือนกันว่าอย่าทำแบบนี้นะ
ถ้าจะมาเนี่ยให้มากลางวันมาได้มากลางวันแล้วกันเน

แล้วก็เขาก็จะมาขอหวยตอนวันก็
แล้วก็เขาก็จะมาบอกกลางคืนก็ต้องมาบอกด้วยครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าจะมาขอหวย
แต่นี่พฤติกรรมคือไม่แจ้งเจ้าหน้าที่

จะได้ได้สมหวังกันทุกคนครับ

จะไปไปได้แนะนำให้ไปกลางวัน

ถูกต้องมากลางค่ำกลางคืนแอบแอบลักลอบมา

ใช่แล้วเนี่ยค่ะตอนที่นักข่าวเราไปสอบถามพี่คุณที่ดูแลสุสานเนี่ย
เห็นจะเลยว่ามีคนเข้ามาขอโชคลาภจากสุสานเหล่านี้
จดปุ๊บแล้วก็ไปหาซื้อสลากตรงนั้นเลย

ถึงสุสานไตรคุณธรรมแห่งนี้นะคะ
ก็มีหลุมศพรายญาติกว่าห้าพันหลุม
เคยมีคนเอาอาหารมาเลี้ยง
เอาหนังมาฉายโด่งดังไปแล้วทั่วประเทศ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับศพรายญาติก็ได้กุศลอีกแบบหนึ่ง

หลุมก็เดินเหนื่อยพอแล้วนะ

มีโอกาสถ้ามีความเชื่อด้านนี้ก็ลองไปกันดูแต่ไปในทางที่ถูกต้องนะ

คุณผู้ชมมาดูเรื่องของภัยสังคมกันหน่อย
มีพ่อหนุ่มคนนึงยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุสิบเจ็ดได้มั้ง
เป็นหนุ่มเลย เออ แต่ไปทำลักลับล่อๆ เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงไปแอบถ่ายผู้หญิงเข้า

นี่ทีเด็ดที่ผมบอกคือหมัด

นี่คือผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
ตรงนี้นะฮะคือสวนอาหารแห่งหนึ่งใกล้กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวถนนสิริโสธร

เวลาก็สักประมาณทุ่มกว่าฮะวันที่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้เลยนะ
หนุ่มคนนั้นเขาขับไปและจับขับมอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างถูกไหม
แล้วเดี๋ยวสักพักคุณจะได้เห็นว่ามีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเดินออกมาจากในห้องน้ำ
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วแล้วเดินอาดอาดปรี
เข้าไปหาผู้ชายคนนั้นที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแล้วไปจอดอยู่ด้านซ้ายของมุมจอ
เหมือนไปพูดคุยอะไรกันบางอย่างแต่ลักษณะไม่ได้คุยกันดีหรอกครับ
เหมือนโต้เถียงกันนู่นนี่นั่นแล้วมีการลงไม้ลงมือ
แล้วดูครับตัวผู้ก่อเหตุดูเหมือนว่าจะทำการผลักผู้หญิงจนกระเด็นออกไป
ดูจังหวะนี้นะ โอ้โหเนี่ยฮะสุดท้ายผู้หญิงด้วยความที่ว่าผู้หญิงอะนะ โอ้
ก็สู้แรงไม่ไหววิ่งไปไม่ได้ วิ่งหนีนะ แต่วิ่งไปตามเพื่อน ค่ะ ค่ะ
เพื่อนร่วมงานที่ทำอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพอีกมุมหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารญี่ปุ่นมุมนี้

เธอเปิดประตูออกมาแล้วบอกว่าเพื่อนเพื่อนมาเร็วมาช่วยด้วย

ตะโกนบอกเพื่อนที่ผู้ชายคนนี้มาแอบถ่ายฉันในห้องน้ำ

พูดไม่ทันขาดคำก็ใส่หมัดเข้าไปแล้วสองหมัด
ผู้ชายคนนั้นพยายามปฏิเสธบอกไม่ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น
แล้วก็ผู้หญิงคนที่แบบว่าเป็นผู้เสียหายเอามือถือไป
ขณะที่เพื่อนพนักงานเนี่ยพยายามลากมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุ

ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงผู้เสียหายนะครับ
เธอบอกว่าเนี่ยเห็นแล้วแหละรู้แล้วล่ะ
หนุ่มคนนี้เข้ามาทำไม่ดีอยู่ในห้องน้ำ

แต่หนุ่มคนนี้ก็พยายามเหมือนปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ

สุดท้ายเนี่ยก็มาจนมุมอยู่ที่หน้าร้านขายอาหารญี่ปุ่นตรงนี้นะครับ

แล้วคำถามต่อมาโอ้โหที่เห็นบอกว่า

เออผลักกันไปผลักกันมาโอ้โห
แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้ล้มเสียหลักไป

เป็นอีกช่วงที่เธอล้มไปแล้วเหมือนว่าเธอสามารถตั้งหลักขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว

ใช่แล้วดูเหมือนเธอจะมีวิชา

ธอบอกว่าเธอเรียนเทควันโดมา
แล้วก็เป็นนักกีฬาเทควันโดประจำจังหวัดด้วยนะ
ดีกรีไม่ธรรมดา

ผู้ก่อเหตุนี่คนนี้ไอ้หนุ่มสิบเจ็ดนี่ต้องยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้เลย
เขาบอกว่าที่เขามาก่อเหตุแบบนี้ด้วยความคึกขนองเพราะเขาดื่มเหล้าไป

อยากจะทำอะไรที่แบบว่ามันถึงอกถึงใจเขาหน่อย ถึงใจไหมล่ะ ฮะโดนต่อยแถมโดนแจ้งความอย่างเงี้ย โอ้ ใช่เลย

ต้องคิดให้ดีนะเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปี

หลังจากนี้ฮะตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็เตรียมที่จะเรียกผู้ก่อเหตุและผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักเพื่อเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ปีเท่านั้นก่อเหตุครั้งแรกเพราะฤทธิสุราแท้

อนาคตจะยังไงนะก็ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งหนุ่มเขาง้อเมียค่ะคุณชนะ
แต่ว่าง้อไม่สำเร็จก็เลยประชดเมียด้วยการเข้าไปร้านทองขโมยทองมากะจะง้อเมีย
แต่ท้ายสุดไปไม่รอดมอบตัวแล้วค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วแต่ก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นเจ้าของร้านทองอยู่ที่ตลาดท่าลานตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้ทำทีมาเป็นลูกค้าแหละ
บอกว่าต้องการแหวนจะนำไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เมีย
พอดูไปดูมาเลือกแบบตกลงราคากันได้ก็เลือกเลือกทองชิ้นนี้นะคะราคาแปดพันหนึ่งร้อยบาท
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอไปกดเงินก่อนนะ
ก็ออกจากร้านไปผ่านห้านาทีก็กลับมาที่ร้านอีก
ทางร้านก็ไม่ได้รู้สึกหวาดระแวงอะไรก็คงจะเป็นลูกค้าปกตินะคะ
ก็เตรียมเอาแหวนทองเนี่ยใส่กล่องไว้ให้แต่พอเตรียมเสร็จสับเรียบร้อยเขามาถึงกลับมาถึง
หยิบแหวนแล้วหนีออกไปตามที่เห็นในกล้องวงจรปิดนี้เลย

แล้วน่าสงสารเจ้าของร้านนะเพราะเขาเป็นคนสูงอายุจะไปทันอะไรคนร้ายล่ะ
ใช่แล้วก็มีลูกกรงอะไรขั้นไว้ด้วยอย่างนี้นะคะ
แต่พอหลังเกิดเหตุค่ะชุดสืบสวนสภบ้านหมอก็แกะรอยจากวงจรปิดนี่แหละไม่ทันข้ามวันค่ะ

คนร้ายบอกว่าขอมอบตัว

แต่ว่าให้เมียเป็นคนโทรมาบอกแทนนะ

ยังไม่บอกเองให้เมียบอกให้ก่อน
แล้วสุดท้ายนะคะก็สืบทราบมาได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายบัณฑิตคงวิชัยอายุยี่สิบห้าปี

เขาก็สารภาพว่าเขานำนำแหวนเนี่ยที่ได้นะนะไปไปขายต่อได้เงินมาหกพัน
เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปถ่ายถอนโทรศัพท์ที่จำนำออกมา
แล้วให้เหตุผลว่าที่ทำไปเพราะว่าอยากประชดเมียเท่านั้นแหละเพราะเมียไม่ยอมคืนดี
คือมันมีที่ไหนล่ะครับง้อเมียแล้วไปขโมยของ
เมียคงจะภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำแหละ
นั่นน่ะสิคนเราเนอะบางทีมันแวบเดียวเท่านั้นที่คิดผิดคิดพลาดนี่คะ
ส่วนฝ่ายเมียฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะคะบอกว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทะเลาะกันกับฝ่ายชายแล้วก็เลยบอกเลิกกัน
แต่ฝ่ายชายพยายามง้อแล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่าเออเธอคืนดีกับเรานะเดี๋ยวเราจะหาของมาง้อ
แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ต้องไม่ต้องปฏิเสธไปนะคะโดยไม่รู้ว่าผู้ชายเนี่ยวางสายปุ๊บก็ไปก่อเหตุวิ่งราวทองมานี่แหละ
พอผู้หญิงรู้แบบนั้นก็เลยบอกว่าเธอเธอไปมอบตัวซะให้มันจบเรื่องนี้เธอทำผิดเธอต้องยอมรับผิด
นะคะส่วนปัญหาที่ทะเลาะกันตอนเนี้ยก็เคลียร์กันแล้วเหมือนกัน นะคะส่วนจะกลับไปคืนดีกันหรือเปล่าก็ บอกไม่ได้ เนาะก็คิดตัวเองแล้วกันถ้าเป็นคุณผู้ ชมคุณผู้ชมคิดยังไงส่งไลน์มาคุยกันนะครับ โอ้ เนาะ ใช่ไหม
เบื้องต้นตำรวจสภบ้านหมอก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์กับหนุ่มคนนี้เป็นที่เรียบร้อย
ดังนั้นแล้วก็หาวิธีง้อใหม่เถอะถ้ามีปัญหานะ
ไม่ว่าอะไรมันจะแพงยังไงผมอยากให้คุณผู้ชายทุกท่านท่องเอาไว้ว่า
เมียถูกเสมอฮะจะได้มันจะได้จบ

คุณผู้ชมครับเตือนภัยใครจะไปเชื่อทูบฮะ
ทูบนี่แหละครับเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้คนเราเนี่ยเป็นมะเร็งปอดได้เลยนะ
ถ้าเกิดสูดดมแล้วก็ดมมันไปทุกวันทุกวันอย่างเคสนี้กรณีนี้ครับ
นี่เป็นเรื่องเตือนภัยเรื่องของสุขภาพและเป็นข่าวมาหลายวันแล้ว

หมอมนูนะบอกว่านี่ดูไปนะภาพฟิล์มเอ็กซ์เรย์ของผู้ป่วยมะเร็งรายหนึ่ง

ข้อมูลเป็นแบบนี้ผู้ป่วยรายนี้บอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อน
มาตรวจร่างกายเป็นประจำแล้วเจอก้อนเล็กที่ปอดด้านซ้าย
ผ่านไปหนึ่งปีมันเกิดอะไรขึ้น

ทั้งที่ตัวเธอไม่ได้สูบบุหรี่
คือไม่ได้มีอาการบ่งชี้ว่าจะเป็นบุคคลเสี่ยงใดเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปอด ค่ะ
แต่อย่างนี้ครับเธอบอกว่าพฤติกรรมของเธอก็คือ
มักจะจุดทูบยี่สิบดอกในที่ทำงานทุกวันพระฤหัสบดี
ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันมาหกปี แพทย์เลยฟันฉับวินิจฉัยว่าไอสารก่อมะเร็งจากควันธูปนี่แหละที่เธอสูดดมเข้าไป เนี่ยฮะ
แล้วยังไงรู้ไหมต่อมาหมอทำการผ่าตัดรักษาจนหายจากมะเร็ง
และผู้ป่วยรายนี้เลิกเลย
เลิกจุดทูบไปเลยนับตั้งแต่นั้นมา

ไอ้ควันทูบเนี่ยที่มันจะก่อให้เกิดมะเร็งอะไรแบบนี้

โอ้โหสารพิษเหรอครับเยอะเลยครับ
หมอเขาเปรียบเทียบแบบนี้นะคุณชิสานะ
ทูบหนึ่งดอกก็เหมือนกับการสูบบุหรี่หนึ่งมวล
ควันทูบมันมีสารก่อมะเร็งมากมายหลายชนิดนะฮะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ทูบไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เอามาใช้แทนได้ดี
มันไม่มีควัน อ่าใช่ไหม เออใช่
แต่อย่างนี้ก็ถ้าเสียบเอาไว้นานเดี๋ยวไฟมันลัดวงจรเปล่า

แต่ถามว่าถ้าไปจุดตามสถานที่ต่าง

ได้ไหม โอเคไหมหมอมนูนบอกว่าโอเค
อย่างน้อยมันก็กระจายออกไปมันไม่ได้ จางลง
แต่ในเคสของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ย
คาดว่าจะจุดเอาไว้ในที่ทำงาน
หรือในพื้นที่ที่อยู่ในห้องที่มันแคบ
ควันมันก็อยู่ในนั้น อบอวนนั้นแล้วก็ดมไปค่ะ
ใช่ไหมก็ดมสูดดมควันจนหมดแบบนั้นนะครับ
ก็เลยฝากเตือนนะบรรดาสายมู
ยังไงซะถ้าจุดทูบจุดได้ไม่ห้ามกันหรอกครับ
แต่ขอให้จุดอยู่ในที่โล่งอย่าอยู่ในห้องแคบ
เพราะบางทีเราสูดพวกควันเข้าไป
ก่อมะเร็งเข้าไปโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย
แต่หลายวัดก็มีการปรับแล้วนะก็คือไม่ให้จุดทูบแล้ว
อย่างวัดใหม่ทองเสนแถวเส้นพระรามหกเลยไปข้างด้านหลัง
เกียรติกายดิฉันไปบ่อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีการให้จุดทูปแล้ว
จุดเทียนอย่างเดียว คือแรกแรกก็จะรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน หลายวัดทำอย่างนั้น
ไหว้พระไม่จุดทูบจุดเทียนมันจะได้เหรอ?
แต่เอาล่ะมันก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์
แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องของสุขภาพด้วย ถูกต้องที่สุดครับคุณชิสา
อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะเตือนกันก็คือเรื่องของเมาไม่ขับ
หนุ่มคนนี้เมาไม่ขับดีมากเลยนะ เมาแล้วหลับเลยแต่ตอนเขาหลับเนี่ยเขาถือมีดดาบไว้ด้วยค่ะ ดีนะ

มาเที่ยวก็ไปนอนเนอะเมา
เนี่ยเนี่ยก็ดูมีดพี่วางขนาดนั้นนะเขาก็แจ้งดิพี่
นี่เลยวางพาดพาดตัวไว้เลยจ้า
น่ากลัว น่ากลัวสิทางชาวบ้านและคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เลยเรียกตำรวจสภเมืองชัยนาธให้มาตรวจสอบหน่อย
จุดเกิดเหตุคือหน้าร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในตัวเมืองชัยนาธ
เจอผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ในรถกระบะคันนี้เปิดกระจกเอาไว้เลย
สบายใจฉันสบายใจเฉิบนะแต่ว่าในตัวเขาเนี่ยนะคะพกมีดดาบยาววางอยู่ค่ะ
ตำรวจไปถึงก็พยายามจะปลุกเลยเนอะผู้ชายคนนี้เขาก็ตื่นขึ้นมา
ตำรวจก็เอาล่ะเอาล่ะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องขอมีดดาบนั้นได้ไหม
ค่อยหยิบมานะแล้วเขาบอกว่าไอ้มีดยาวอย่างนี้คุณชิสาเอาไปทำอะไร

เออคืออย่างที่บอกไงคุณชนะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออจะไปตัดย่าบ้างเอ่ยจะเตรียมไว้ไปทำอะไรกันเยอะแยะพูดจาแบบวกวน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
คนแถวนั้นก็กลัวก็เลยอาแจ้งคุณตำรวจมา จัดการเนาะ แต่ว่าที่บ้านรู้ยัง ก็ น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นหนีเที่ยวคาราโอเกะ เออตำรวจรู้แล้วใครๆรู้แล้วไม่รู้ เออ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ เอาไปดูเรื่องราวในต่างประเทศมันเกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจแหงนหน้าขึ้นไปดูบนท้องฟ้าเจอกับลูกอุกกาบาตหรือเปล่าไม่
แน่ใจมันเหมือนเป็นเป็นแบบลูกไฟ อยู่บนฟ้าแล้วมันพุ่งมาอย่างไวไปดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงฮะ นี่ ยังก็ในหนัง พุ่งมาเลยในยามค่ำคืนอย่างนี้ ถ้าเป็นสีแดงนี่ดิฉันกระสือเลยดิฉันมั่นใจเลย ใช่ ถ้าเป็นบ้านเรา แต่นี่ในต่างประเทศครับ
คุณผู้ชมฮะค่ะเขาบอกว่าประชาชนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ที่
ในเมืองไอชายและซาวโคสนะครับขณะที่ลูกไฟขนาดใหญ่มันพุ่งลงมาจากท้องฟ้า
เป็นเวลาประมาณสักยี่สิบวินาที ระหว่างนั้นมันเหมือนแตกตัว ค่ะ

พูดง่ายเหมือนระเบิดบนชั้นบรรยากาศ
มันทำให้เกิดแสงสว่างวาบไปทั่วเลยนะ
ดูถ้าเห็นอย่างนี้ คุณว่าเหมือน ในหนังไหม เออ ใช่

ไปในยุคผมสมัยผมหนังที่ดังเกี่ยวกับเรื่องอุกบาทที่พุ่งชนโลก
ก็คือ โอ้ดังจริงนะ อาบาเก็ดดอน
เพลงประกอบอะไรนะ เออ มี

คลิปวิดีโอที่ประชาชนเขาถ่ายติดลูกไฟพุ่งบนท้องฟ้า

มีประชาชนกว่าแปดร้อยคนรายงานว่าพบเห็นเลยนะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่คนเดียวนะแถวนั้นย่านนั้นเห็นกันหมดเลยนะครับ
เป็นช่วงเวลาสักประมาณสี่ทุ่มของเวลาท้องถิ่นเขาล่ะครับ

แต่บางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นขยะอวกาศ
ชิ้นส่วนเศษซากจรวดหรือดาวเทียมมันตกลงมาก็ได้

ล่าสุดนะครับเครือข่ายดาวตกของสหรัฐอาณาจักร
ร่วมกันตรวจสอบคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้โดยประชาชนทั่วไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบบริเวณที่คาดว่า
วัตถุต้องสงสัยเนี่ยมันตกชนกับผิวโลก
มันตกอยู่ตรงไหนมันเป็นอะไรกันแน่
แล้วได้รับความเสียหายอะไรกันบ้างหรือเปล่า

จริงนั่งจริงก็ไปย้อนดูแล้วกันเนาะ
ค่ะคราวนี้มาบ้านเราค่ะมาหาอะไรอร่อยรับประทานกันหน่อย
โดยเฉพาะสายหวานใครที่ชอบขนมปัง

ไส้ทะลักทะลักนะคุณชนะบิมาเนี่ยอุ้ยเยิ้มเลย
อร่อยขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันในช่วง อยากดูแล้วอะ สะบัดรอบกรุง
โอ้โหคุณยามค่ำคืนแบบนี้
พาไปกินนมร้อนที่ร้านติ๋มนมสดพร้อมกับปังปิ้งเตาถ่านหอมยั่วจ้า
ใช่ค่ะทีมงานเราบอกร้านนี้คนเยอะจริง

หนึ่งในนั้นก็คือคลิปนี่แหละค่ะ

ไส้ครีมนมก็มาก็มีเหมือนกัน
หรือทานคู่กันกับเครื่องดื่มร้อนนมสดร้อนก็ได้
หรือใครชอบแบบเย็นสดชื่นก็มีให้เลือก

นมเขียวนมชมพูก็ว่าไปถูกไหม

คุณเห็นภาพเลยใช่ไหมนมทะลักเนี่ยคุณชอบเลย

มันดีต่อสุขภาพมีแคลเซียม
ค่ะดังนั้นคุณสั่งเลยนะนมสดเย็นแก้วละสามสิบห้าบาท
ขนมปังสังขยาสี่สิบห้าบาทหรือจะเป็นขนมปังครีมนมสดก็สี่สิบบาทนะ
มันคือคุณค่าที่คุณคู่ควรจริงในเวลายามค่ำคืน
ร้านเปิดช่วงเย็นนะจ๊ะห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ติดตามกันด้วยนะกับรายการในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
เศรษฐีป้ายแดงเดี๋ยวจะไปดูกัน
ป้องน้องจ๊ะจะพาไปดูเคล็ดลับของคนนี้
ร่ำรวยโภชนาถามว่ามีอะไรเด็ด
เฮ้ยเป็ดกีต้า

กีต้าแบบนั้นเหรอ กีต้าลีดเอาอย่างนี้ละกัน
เป็ดกีต้าดูเขาขึ้นรูปหน้าตาแบบนี้แหละครับ
เหนือจากนั้นยังมีเป็ดปักกิ่งรูปแบบใหม่
บอกเลยว่าสองสิ่งนี้สองเมนูนี้
เขาเรียกรวมว่าเป็ดปลดหนี้

นี่เขาบอกว่าสามารถล้างหนี้ที่มากถึงห้าสิบล้านบาทได้สำเร็จ

ที่มาของชื่อเป็ดกีต้ารูปร่างมันก่อน

เป็ดกีต้าเนี่ยมันแตกต่างจากเป็ดปักกิ่งตรงที่มันมีเนื้อติดมาด้วย

ส่วนเป็ดปะกิ่งก็มันมีแต่หนังกรอบใช่ไหมล่ะ

แต่ที่นี่เป็ดปักกิ่งเขาก็อร่อยฮะ

บอกเลยว่าการันตีความอร่อยโดยเฮียหงครับ
เรียกได้ว่าความกรอบมันอยู่นานได้เป็นวันเลยทีเดียวนะ

แล้วสาเหตุที่เฮียฮงท่านเนี่ยเคยเป็นหนี้ถึงห้าสิบล้านเพราะอะไร
เดี๋ยวได้หาคำตอบกันแล้วแกทำได้ยังไง
ถึงสามารถล้างหนี้ห้าสิบล้านได้

เก่งขนาดนี้เดี๋ยวต้องไปดูคำตอบว่าทำได้อย่างไร

เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปตะลุยตลาดนัดชื่อดังย่านลาดพร้าววังหินที่คนแถวนั้นเขาจะเรียกกันว่าตลาดนัดซอยเจ้าแม่กวนอิม อ่าตรงนี้ค่ะเต็มไปด้วยของขายดีทั้งนั้นเลยไม่ว่า โอ้ย
จะเป็นเมนูของร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทา ใช่ค่ะคือร้านนี้มีทั้งต้มยำน้ำข้นน้ำใสนะ โอ้ยถูกใจน้องใบตองเขาล่ะ

ใช่ไหมคะแล้วนี่ดูค่ะมีไข่อีกต่างหาก
บอกเลยว่าวัตถุดิบแต่ละวันที่เขาเตรียมมาขายเนี่ยเกือบห้าสิบกิโล
แล้วขายแค่สามชั่วโมงหมดอะ

อะยังมีอีกคุณชนะร้านขายดี
อีกร้านหนึ่งก็คือเจมส์ไก่อบโอ่งนะคะ
หน้าตาไก่อบโอ่งที่นี่อาจจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่น
เพราะเขาใช้โครงไก่ติดเนื้อ

มีสามร้อยไม้ก็หมดทุกวัน
แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะว่าทั้งสองร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาขายดีมาแต่เริ่ม
เขาก็มีอุปสรรคมาเหมือนกันแหละแต่เขาผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างไรนะ
เดี๋ยวน้องใบตองเราจะนำเรื่องราวทั้งหมดมา
นำเสนอให้กับพวกเราได้ทราบกันนะคะในรายการ

เย็นนี้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองบอกเลยว่า
ดูก่อนรวยก่อน
แหมต้องดูต่อเนื่องไปเลยช่องไทยรัฐทีวีนะคะ

เดี๋ยวดูเรายาวนะเราจะพักกันแป๊บเดียว

ใช่เลยค่ะคุณผู้ชมชมอยู่ที่ไหน
มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวต่างที่เรานำมาเสนอกัน

อะมาในเบรกนี้ดูเรื่องราวความสนุกสนานกันหน่อยไหม

จะพาไปดูการเต้นที่แสนพริ้วไหวของนักเรียนกันหน่อย
บอกเลยว่าเต้นแบบนี้ครูจะอดใจไหวไหม
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

เลื้อยเป็นไส้เดือนเลย

คืออยากให้ครูสนุกอยากให้ครูมาเต้นด้วย

นั่งบนรถรถเคลื่อนตัวอยู่นะ

แต่ช่วงสนุกเดี๋ยวเขามีให้อยู่แล้ว
ให้น้องเขาได้ทำกิจกรรมสนุกกันไป
แต่ตอนนี้รถมันเคลื่อนอยู่กำลังขับใช้ความเร็วนิดนึง
ไอ้หนูนั่งดีลูกนั่งดี
อย่าเพิ่งลุกมาเต้นเต้นไปกวนครูให้ครูตีไง
นั่นน่ะสิครูนี่มองค้อนตาเขม็งเลยอะดูสิ
นะหนูก็สู้ครูกลับด้วยนะ
เต้นเต้นเต้น
เออขอบคุณภาพนี้ให้ดูขำด้วยนะ
ค่ะไปดูความน่ารักของหนูน้อยอีกคนนึง
เรียกได้ว่างอนคุณพ่อ
แต่การงอนของเขาเนี่ยงอนแบบมีสติ
รู้ได้ว่าฉันต้องงอนท่าไหนงอนตรงไหนค่ะ

เห็นไหมมีสติรู้คิดตลอดเวลา

ให้การง้องอนนี้เป็นไปได้อย่างที่ต้องการ

ไอ้อาการดิ้นดิ้นอย่างนี้ลูกคุณเป็นบ้างไหมลูกสาวคุณ
ตอนนี้ยังยังเหรอยังไม่เป็นแต่กับคุณพ่อดิฉันไม่รู้นะ
แต่กับดิฉันยังได้อยู่ เออแล้วคุณล่ะคะเจอไหมเด็กที่คุณอุปการะเนี่ย ยังได้อยู่นะ
มีอาการฟึดฟัดกระฟัดกระเฟียดอย่างนี้บ้างไหมคะ?
อย่างนี้นะ อาการอย่างนี้เลยเหรอเหรอ อุ้ยอย่างนั้นเลย
เราก็ต้องคอยจับแขนจับเอาไว้ สองข้าง
ขอโทษนะ ไปกินข้าวด้วยกันนะ อะไรที่ เขาพูดผิดไปเขาขอโทษ อ๋ออ๋อเห รอ เออ
จบไหม จบตรงนี้นะ
หมายถึงเล่าจบแค่นี้ก็พอเนอะแค่นี้พอ
จ้ะ เออ อ่าน่ารักน่าเอ็นดูเรื่องของเด็กๆค่ะครับ
เขาบอกว่าเพลงยากแค่ไหนเขาก็จะทำให้ได้ครับ
ผมเข้าใจนะ

อารมณ์ว่าเต้นนำให้นี่ตามตามสินี่ ตามนี้เลยที่เราซ้อมกันมาปึ๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บ ให้ เออ ค่ะ

กระย่องกระแย่งคนละทีสองที
เอาดูดูแล้วกัน

มีอยู่คนหนึ่งอยู่บนเวทีเต้นอะไรไม่ออกแล้วเต้นท่านี้
ท่านี้ก็คือท่าเรียกครูขึ้นมากูมาเต้นมา
มามาเต้นเองมามามานี่เลยมามาเต้นบนเวทีมา
คุณชนะก็ว่าไป
แซวขำดูก็น่ารักเด็กก็น่าเอ็นดู
แต่ว่าความสามัคคีและความตั้งใจต่างหากที่ชนะใจคนดู
ชนะใจอยู่แล้ว เป็นไปได้คุณครูคนนี้ที่ชื่อว่าคุณครูปันเนี่ย ไปเต้นด้วยครับ จ้า ค่ะ

และเห็นว่าคุณชนะมีเรื่องยิ้มมาให้เราดูกัน

คู่กัดสะบัดข่าว

ไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นกอลิล่า
โอ้โหเจี๊ยกเข้ามาเลยทีเดียว ดู
ซิว่าลูกกอลิล่าไปวุ่นวายกับตัวพ่อกอลิล่า

เฮ้ย ไม่อยากให้ดูภาพต่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

อย่ายุ่งนะ มาอีกที

โอ้โหเออจริงไม่อยากจะให้เห็นภาพหลังจากนี้เลย
นึกไม่ออกเลยว่ามันจะสภาพเป็นยังไง
ตอนที่ไม่ไหวแล้วคือ
ไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริงว่าเจ้าลูกกอลิล่าตัวนี้

เพราะดูกอลิล่าตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โหแรงมันเยอะนะคุณชิสา ถูกค่ะ
มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่แรงเยอะแล้วน่ากลัวด้วยนะ
ถูกต้องถ้ามันกัดถ้ามันตบมาทีนึงนี่ดิ
ฉันว่าก็มีเจ็บสาหัสนะ ค่ะ ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นเราดูในสวนสัตว์เนี่ยมีกระจกกั้นก็ดูอย่างเดียวนะ
อย่าไปยั่วยวนอะไรมันดูพฤติกรรมของมัน
หรือถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปดูสารคดีกันเอา
ดูกิจคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันตลอดทั้งรายการเลยค่ะ
ครับแน่นอนฮะเรามีคลิปเด็ดดีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ท้ายกันด้วยภาพของหนุ่มรอดอโชว์ความสามารถเต้นเพลงดัง
เชียร์ทั้งกองร้อยเลยเป็นยังไงรอติดตามแล้วก็ติดตามรายการต่อไปกันด้วยนะคะ
หมดเวลาต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ